ส่วนคลิปที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงกลางคืน
ลักษณะคล้ายเรื่องลี้ลับแต่ตอนนี้เช้าแล้วเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้นะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเข็นก็คือวิวแชร์เนี่ยค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะวิวแชร์ตอนแรกมันจอดอยู่เฉย
และช่วงกลางดึกค่ะเนี่ยมันไหลออกจากมุมนี้คุณ
มันไหลไปปกติถ้าเป็นทางลาดมันก็คือไหลเดี๋ยวมันก็ไหลไปนั่นแหละ
ตามแรงโน้มถ่วงของโลกไงไอ้ลักษณะแบบนี้เราเคยเห็นแล้ว
แล้วทางเจ้าของพื้นที่เขาก็ชี้แจงเมื่อก่อนนะ
ว่าเออมันไหลไง ลม พัดมันไหลตามแรงโน้มถ่วง ของโลกเออมัน ไหลไงเอออะไรก็ว่า
แต่ครั้งนี้ล่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันจะใส่เกียร์อาได้ค่ะ
เออ มันถอยหลังเองได้เห็นไหมคุณ
มันเกิดขึ้นจากอะไรอะ ถ้าบอกว่าพื้นที่ลาดไม่ใช่แล้วอะ
ไม่ใช่แล้วถ้าลาดก็คือลาดไปทางด้านนู้นใช่ไหม
มันก็จะไม่ถอยหลังกลับมานะแต่มันถอยหลังกลับมาได้แบบนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในเพจเฟซบุ๊คยูไลค์คลิปเด็ด วี ห้า ค่ะ
เอามาโพสต์ไว้นะคะระบุว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แล้วเขาติดกล้องวงจรปิดวันแรกด้วยแล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
แต่ชาวเน็ตค่ะเขาไปจับผิดอะก็ช่วยกันแหละเนาะ
จับผิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ตามหาความจริงเขาบอกมันมีพิรุธแบบนี้อาวันเนี่ยมันใช่
ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ช่วงเวลาเขาบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุช่วงแรกนะมันเกิดตอนสี่ทุ่ม
และหลังจากนั้นเวลาทั้งหมดที่รถมันเคลื่อนอยู่เนี่ย
ทำไมใช้เวลานานจังตั้งประมาณหกชั่วโมงน่ะ
เขาบอกแบบนี้เพราะมันมีการกระโดดเวลาจากสี่ทุ่ม
ไปเป็นช่วงตีสี่ถึงตีสี่ครึ่งเขาบอกมันมีการตัดต่อแน่เลย
อันนี้ชาวเน็ตนะคะชาวเน็ตตั้งคำถามไว้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวค่ะอยากได้รับความจริงโทรไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้รับการยืนยันว่าภาพนี้ไม่มีการตัดต่อแน่นอน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่มาที่ไปคือตอนเช้าและโรงพยาบาลก็เปิดรับเอ่อ
เขาเรียกว่าคนป่วยนะคะเขาไปเห็นว่ามันมีวิวแชร์จอดเกะกะไว้ที่หน้าโรงพยาบาล
มันไปได้ยังไงอะไปถึงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็เลยเอ๊ะมีคนมาแกล้งมีคนมาเล่นตอนกลางคืนหรือเปล่า
ก็ต้องดูนะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยปรากฏว่าไปเกิดเปิดกล้องวงจรปิดดู
ไม่มีคนเข็นค่ะ รถมันไปแบบนี้และไปไกลกว่านี้ด้วยนะคะ
มันไปถึงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยคนที่นั่งดูด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ที่ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูด้วยกันเขาบอกขนหัวลุกไปตามๆกันเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็หนึ่งยืนยันแหละว่าไม่มีใครไปเข็นตามภาพ
และก็ไม่รู้จริงว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรค่ะ
ก็ต้องเช็คอีกทีนึงว่าคืนนั้นมีลมหรือเปล่า
เห็นบอกว่ามีลมนะลมพัดแรงแล้วก็มีฝนตกในพื้นที่
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปถ้าจะมองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องของลมเนี่ยถ้าเกิดไปข้างหน้าแล้วเนี่ย
ตามแรงน้มถ่วงของโลกมันก็ไม่ควรจะถอยหลังป่ะ